นาฬิกาสี่สิบสองนาทีข่าวเย็นไทยรัฐนะครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากมีพิธีพระราชทานเพลิงศพจากเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูนะครับ
ญาติก็ได้มาเก็บอัฐิแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิต
บางคนบางบ้านก็นำไปฝังดินใต้ต้นไม้ใหญ่
บางบ้านก็ไปลอยอังคารตามความเชื่อครับ
ที่วัดราชสามัคคีตะบนอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
ครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสิบเก้าคน
มาทำพิธีเก็บอัฐิในช่วงเช้าวันนี้
เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าญาติญาติเริ่มเก็บกระดูกในเชิงตะกอน
และนำกระดูกที่เก็บได้ไปล้างน้ำตามความเชื่อ
แล้วก็นำกระดูกบางส่วนใส่โกรธนะครับเพื่อนำไปบำเพ็ญกุศล
และกระดูกบางส่วนก็ใส่ลงหม้อดินเพื่อนำไปฝังตามความเชื่อท้องถิ่น
หลังจากนั้นพระสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุล
โดยโยงสายสิญจน์ที่โกรธกระดูกทั้ง สิบเก้า โกรธ
แล้วเคลื่อนไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลบนสาราการประเรียน
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ครูสุภาพรและเด็กๆ
นายเสกสรรศรีราชเป็นสามีของครูพรนะครับ
ระบุว่าจะเก็บอัฐิของครูพรและน้องซีวิกลูกชายในโกรธเดียวกัน
แล้วนำกลับบ้านไปบำเพ็ญบุญต่อตามประเพณีในครอบครัว
ขณะที่ครอบครัวของน้องฝาแฝดองศาและภูผานะครับ
จะเก็บอัฐิของน้องไว้ร้อยวันก่อนเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้อง
คุณผู้ชมครับมีเรื่องน่าประหลาดใจของครอบครัว

เจ้าน้ำตาลเนี่ยเจ้าน้ำตาลเนี่ยมันเป็นสุนัขที่คือเลี้ยงมาพร้อมๆกับน้องทั้งสองคน
ก็มีความผูกพันกับน้องทั้งคู่
เวลาน้องกลับจากศูนย์เด็กเล็กตอนมีชีวิตอยู่มันจะวิ่งมารับทุกวันเลย
เมื่อคืนไอ้น้ำตาลเนี่ยไอ้น้ำตาลเนี่ยมันนอนอยู่เนี่ย ค่ะ
ส่งเสียงหอนอยู่ตลอดเวลาเลยครับทั้งคืน
แล้วก็ตามครอบครัวมาเก็บอัฐิเมื่อตอนเช้าด้วย
ส่วนครอบครัวของน้องแต่ครับระหว่างเก็บอัฐิ
ได้ค้นหาพระที่ห้อยคอน้องโดยตั้งใจว่าจะนำไปเก็บไว้ที่บ้าน
แล้วก็พบว่ามีสุนัขตัวหนึ่งคุณผู้ชมไม่ใช่สุนัขของครอบครัวนะคราวนี้นะบ้านนี้นะ
นอนเฝ้าอยู่ที่เชิงตะกอนตั้งแต่เช้ามืดเมื่อเสร็จพิธีอ้าวมันหายไปไหนไม่รู้ฮะ
จากนั้นครอบครัวได้นำเท่ากระดูกในหม้อดินไปฝังครับ
โดยญาติแต่ละคนช่วยกันขุดหลุมจุดทูบเทียน
นำสำรับอาหารคาวหวานน้ำดื่มนมกล่องใส่ลงไปในหลุมด้วย
จากนั้นเอาหม้อดินใส่ในหลุมนำไม้ไผ่ขนาดยาวผูกสายสิญจน์
แล้วก็ต้นลิ้นมังกรฮะกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งจนหม้อแตก
จากนั้นพระสงฆ์เนี่ยสวดนำญาติญาติเนี่ยนำดินมากลบหลุม
และให้พระสงฆ์ชักสายสินจนขาด มีความหมายครับ
นั่นหมายความว่าเป็นการตัดขาดกันจากโลกมนุษย์นะ
ดวงวิญญาณไปสู่พบภูมิที่ดี
ซึ่งมีสี่ครอบครัวที่นำหม้อบรรจุเท่ากระดูกไปฝังที่วัด

บางส่วนก็เก็บเท่ากระดูกไปฝังตามหัวไร่ปลายนา

ส่วนเชิงตะกอนทั้งสิบเก้าเตาเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าทำลายทิ้งเถอะ
มันเป็นภาพที่น่าสะเทือนใจ
เช่นเดียวกับที่วัดเทพมงคลพิชัยครับ

โดยจะนำเท่ากระดูกมาปั้นเป็นหุ่นไว้ที่หน้าเชิงตะกอน
จากนั้นจะโปรยเหรียญจำนวนสามสิบสองเหรียญ
อันนี้ก็มีความหมายคือเท่ากับอวัยวะทั้งสามสิบสอง
ซึ่งหลังหลังจากทำพิธีสงฆ์แล้วนะครับ
ก็ต้องมาเก็บเหรียญทั้งหมดกลับไปถวายวัด

หากทำเช่นนี้แล้วผู้เสียชีวิต
จะไปเกิดใหม่และมีอวัยวะครบทั้ง สามสิบสอง สมบูรณ์ครับ

เผาศพด้วยเตาไฟฟ้าจำนวนเก้าศพ
โดยศพสุดท้ายเพิ่งจะชาปนกิจเสร็จสิ้นไปเมื่อหกโมงเช้า
คือศพของนายวีรชนบุญวิเทียน
พนักงานกองช่างอบตอุทัยสวรรค์
และเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมหนองบัวลำพู เอฟซี
คุณผู้ชมครับบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าเสียใจ
หลังจากนี้ญาติจะนำอาถิไปทำบุญหงายพาข้าว
หรือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชน

แล้วก็ยังขอบคุณหน่วยงานราชการและภาคเอกชนทุกคนทุกฝ่าย
ที่ร่วมกันจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพให้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ